เธอเข้าใจคำนี้ไหม คนไทยเนี่ย มีคำว่าให้อภัย เธอเข้าใจคำนี้ไหม
มีคำว่าให้อภัย มีภาษาที่ใช้คำว่าให้อภัย แต่เราไม่เคยใช้กันเลย
ใครทำผิดเนี่ยแม่ไม่เคยให้อภัยเลยนะ ฝรั่งเนี่ย มันจะมีคำว่าให้อภัยไหม
ซึ่งในธรรมะของเราเนี่ยการให้อภัยนี่เป็นหลักใหญ่เลยสำคัญที่สุด
หรือว่ายิ่งใหญ่เท่ากับของพุทธศาสนาแต่ฝรั่งกระทำฝรั่งกระทำเธอเข้าใจคำนี้ไหม
ฝรั่งนี่ไม่เคยแบบว่าใครทำผิดแล้วแบบยิ่งดาวยิ่งดาวยิ่งกดเขาให้ต่ำลง
ไม่มี ไม่มีเลยนะ เท่าที่เรารู้จักมานี่ไม่มีเลยนะ
ใครทำผิดตบมือคือให้กำลังใจเธอนึกออกไหม
แต่คนไทยมึงอย่าผิดนะยิ่งเหยียบเข้าไปแล้วยิ่งเนี่ย
อีพวกในเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรวะ เว็บอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ
ไม่ใช่อีพวกด่านรกเชี่ยๆทั้งหลายในนี้ก็เรียกว่าอะไร
นักเลงคีย์บอร์ด นักเลงคีย์บอร์ดอะแล้วพวกมึงเป็นใครอะ
ดาราหรือใครก็แล้วแต่อย่าได้ผิดเลยนะ ด่าเขาวินาศสันตโลเลยเหยียบเขาจมดินไป
แบบว่าไม่ได้รู้เหตุได้รู้ผลถอยรถไปชนคนข้างหลังเขาแล้วองค์มาด่าอาละวาด
หรืออะไรเงี้ยโอ้โหด่าเขาวินาศสันตโลไม่มีการให้อภัยใดๆทั้งสิ้นเลย
แล้วเนี่ยคำว่าให้อภัยในในพุทธศาสนาของเราเนี่ยมันอยู่ตรงไหนอะ